ไปที่จังหวัดแพร่ตามชาวบ้านกลุ่มนี้ไป
เขาบอกว่าไปกราบไหว้ขอพรกับตะเคียนทองยักษ์

นี่ฮะหมู่สองตะบนต้าผาหมอกอำเภอรองจังหวัดแพร่ครับ

มาขอพรขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนทองขนาดใหญ่สามคนโอก
ความยาวสิบเมตรประดิษฐานอยู่ภายในวัด
ถ้าจำได้อาทิตย์ที่แล้วเราก็เล่าถึงที่นี่แหละ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะดังใหญ่แล้ว
เพราะไอ้ข่าวที่ว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ
เลยทำให้ใครต่อใครสนใจอยากจะมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนที่นี่
เล่าถึงประวัติความเป็นมานิดนึงแล้วกัน
สำหรับต้นยังไม่ทันจะพูดเลย

นางสาวดาวรุ่งนุนำ
ซึ่งเป็นสอบตต้าผาหมอกหมู่หก
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังอย่างนี้ว่า
ตะเคียนนี้ได้มาจากการขุดลอกห้วยแม่ต้า
ที่อยู่ใกล้กับวัดเมื่อปี สองพันห้า
แล้วนำขึ้นมาให้ชาวบ้านได้สักการะบูชาและขอโชค
จนกระทั่งสองงวดที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่อบตต้าผาหมอก

โอ้โหทีนี้ล่ะเป็นกระแสเลย

ตอนนี้ทั่วประเทศรู้จักที่นี่แล้วนะ

หนูน้อยคนนี้นี่แหละฮะเอาแป้งมาลูบที่ลำต้น
แล้วก็รีบไปหาคุณน้าคุณ น้าที่พามาน้าน้าน้าดูหน่อยดูหน่อย ค่ะ

ใช่แล้วล่ะครับคุณรู้ได้ไงผมจะมาพรุ่งนี้

แต่ให้มาดูจุดนั้นจริงเพราะเด็กเขาเชื่อว่าเอ้ยไปเจออะไรเข้า
เห็นเป็นบางสิ่งบางอย่างคุณน้ามาถึงไม่รอช้า
แล้วรีบส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ทันที
เดี๋ยวจะให้โชคให้ลาบแต่ถามว่ารูปนั้นเป็นยังไง

แต่รูปภาพที่เด็กคนนั้นเขาเห็นว่าเห็นเป็นอะไร

แล้วคุณน้าไปถ่ายรูปน่ะ มันแล้วแต่
แล้วแต่ น้องบอกว่านี่ไงเห็นเป็นรูปช้าง

ใช่เหมือนเวลาเราดูก้อนเมฆเด็กเขาจะจินตนาการเป็นสัตว์ต่าง
ม้ายูนิคอนเป็นช้างมีต้นตะเคียนนะเห็น
ถ้าอยากจะได้รูปนั้นที่ถ่ายไปเนี่ย

คุณต้องขอขอไลน์กลุ่มเขาแล้วก็แอดเข้าไป
กลุ่มไลน์อบตต้าผาหมอก
เขาเอาไว้ทำงานมั้งกลุ่มนั้นนะคะ
คุณจะเข้าไปไลน์กลุ่มอบตทำไม
คุณจะไปพัฒนาชุมชนเขาหรือไง

ไม่มี แม้เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องของใครของมัน
ส่งต่อเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวแก่น